ตามหากันอยู่นะครับเข้าไปในป่าเหมือนกัน
แต่เป็นป่าเขาใหญ่นะครับหายเข้าไปตั้งแต่ยี่สิบแปดตุลาคมนะครับ

น้องผู้ชายคนนี้ฮะชื่อว่านายธนทัศน์ติยพงศ์พัฒนาอายุยี่สิบสองปี
คือน้องเป็นไบโพล่าด้วย นะครับ ค่ะ
หายออกจากบ้านตั้งแต่ยี่สิบแปดตุลาคม
ก่อนออกจากบ้านแม่บอกว่าขอเงินแม่ห้าล้านบาท

แล้วก็พบจดหมายที่ลูกชายเขียนขอโทษแม่
แล้วก็บอกลาบอกว่าจะมาตายที่เขาใหญ่นะฮะ
เบื้องต้นพบว่ามาสอบถามเจ้าหน้าที่หาทางไปผาเดียวดาย
ตอนนี้ยังหายังไงก็หาไม่เจอนะครับท่านผู้ชมครับ

ก็รวมแล้วก็สิบวันได้แล้ว
ลงพื้นที่ไปที่บริเวณด่านทางเข้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
เจ้าหน้าที่อุทยานได้นำแผ่นประกาศคนหายไปติดตั้ง
ตั้งแต่ทางขึ้นอุทยาน
หลังจากที่นายธนทัศน์เข้ามาในพื้นที่
ตามที่แม่นะฮะที่เป็นชาวนครราชศรีมา
ชื่อนางปรารถนาวิสุทธิกุลอายุห้าสิบห้าปีมาขอความช่วยเหลือเอาไว้
แล้วก็มีเอกสารบันทึกการแจ้งความคนหายที่สพจหด้วย
ว่าถ้าใครพบเห็นนายธนทัศน์มีรอยสักบนใบหน้าสูงประมาณ๑๘๕เซนติเมตร
ก็ขอให้ติดต่อแจ้งเบาะแสด้วย
นางปรารถนาที่เป็นแม่บอกว่าเชื่อว่าลูกชายที่มา
เพื่อมาพิสูจน์ความเชื่อเรื่องเหรียญบาทหลังครุฑ
เรื่องความขลังแล้วก็พลังลี้ลับตามความเชื่อส่วนบุคคล
โดยมีผู้พบเห็นครั้งสุดท้ายตอนบ่ายสาม ยี่สิบเจ็ดตุลาคม
ที่บริเวณจุดกลางเต็นต์ลำตะคอง
วันนี้แม่ก็ยังเชื่อว่าลูกชายยังปลอดภัยอยู่แล้วก็อยู่ในป่า
ไม่น่าจะออกไปจากพื้นที่เขาใหญ่แต่กังวลว่าลูกจะอ่อนแรง
แล้วก็ไม่สบายเพราะฉะนั้นก็เลยวอนผู้พบเห็นช่วยแจ้งเบาะแส
แม่ยืนยันว่าเหรียญบาทตราครุฑของลูกชาย
ลูกชายมีเหรียญนี้จริงนะครับเพราะว่าน้าสาวให้มาสักหนึ่งสัปดาห์ก่อนมาเขาใหญ่
แต่ว่าเหรียญที่พบกันแล้วก็บอกว่าเออน่าจะใช่เนี่ยแม่บอกไม่ใช่นะฮะ
แล้วก็ยอมรับว่าลูกชายมีโรคประจำตัวก็คือไบโพล่าก็คือโรคอารมณ์แปรปรวน
เขาคงจะอ่อนกำลังลงมากเพราะเขาเป็นคนตัวใหญ่
แล้วเขาคงคิดว่าช่วงนั้นเขาคงมาหลงป่าแล้วก็จะใช้กำลังในการเดิน
เขาเป็นคนแบบมุ่งมั่นนะคะแล้วก็คิดว่าเหรียญช่วยเขาได้แล้วก็ต้องออกมาให้ได้
แต่ไม่ใช่เขาคงจะอ่อนแรงมากค่ะต้องใช้เวลาเกือบสิบวันแล้วค่ะที่อยู่
ก็มีส่วนมากเขาก็โทรมาบอกเรานะคะทางด้านนี้
เขาก็โทรมาบอกว่ายังมีชีวิตอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็กำลังใจมันก็ชื้นขึ้นมานิดนึง
แล้วก็บอกว่ามีชีวิตอยู่แล้วน้องยังอยู่แล้วอยู่ในแถวต้นไม้ใหญ่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เราก็มีความหวังนะคะก็บอกว่า เขาเขายังไม่เสียชีวิต
แต่ว่าเขาจะปล่อยมาก็คงวันอังคารทีนี้ก็แจ้งมานะคะ
แต่แต่เราก็ กำลังใจมีขึ้นมาที่จะต่อสู้แล้วก็ร่วมกับเจ้าหน้าที่ที่ จะต้องค้นหาน้องค่ะ
เพราะเจ้าหน้าที่ให้ความร่วมมือแบบกับเรามาตั้งแต่วันแรกที่เรามาแจ้งค่ะ
เขาเป็นไพโบล่าจริงจริงเป็นความลับของคนไข้นะคะ
ถ้าคุณไปถามหมอคุณหมอก็จะไม่บอกว่าน้องเป็นไพโพล่า
แต่น้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลจิตเวททุกเดือน
แต่ว่าความฉลาดของน้องน้องไม่ได้เป็นคนที่แบบ
คือสมาธิก็ใช้ได้ค่ะคือเขาขายช่วยที่บ้านขายของได้
แล้วก็การพูดจาเขาพูดจาไพเลาะนะคะ
แล้วก็มีน้ำใจค่ะเขาถึงว่าศักดิ์หน้าจริง
แต่บางคนดูเขาเหมือนดุแต่ว่าพอได้คุยกับเขาแล้วอะ
ทุกคนที่เคยผ่านมาแล้วก็เคยเคยเจอเจอเขาก็จะพูดว่า
ก็เป็นคนอ่อนน้อมเรียบร้อยค่ะค่ะเป็นจิตใจเป็นคนที่จิตใจดีค่ะ
คือวันนี้มีคนไปพบเหรียญหนึ่งบาท
ด้านหลังเป็นรูปพญาครุฑปี๒๕๑
บรรจุอยู่ในซองพลาสติกตกอยู่ที่ด้านหน้าทางออก
เนินหอมอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ในช่วงของจังหวัดปราจีนบุรีนะแต่คุณแม่เห็นแล้วบอกไม่ใช่
บอกของน้องจะเก่ากว่านี้ใช่ของลูกชายจะเก่ากว่านี้
แล้วก็ไม่ได้ใส่ในถุงพลาสติกลูกชายจะใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์นะฮะ
คือเหรียญหนึ่งบาทพญาครุฑโดยเฉพาะปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเนี่ย
เชื่อกันว่ามีอำนาจแล้วก็อิทธิฤทธิของพญาครุฑ
มีความขลังแม้ว่าไม่ได้ผ่านการปลูกเสกอะไรเลย
แต่ขลังด้วยตัวเองมีความศักดิ์สิทธิ์แก้อาถรรพ์
ไล่พูดผีปีศาจได้ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูป
ในหลวงราชการที่เก้าด้านหลังก็จะเป็นพญาครุฑแบบนี้นะฮะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราก็สอบถาม
เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ด่านตรวจเนินหอมฝั่งจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
นายสมุยสุริวงศ์ซึ่งบอกว่าตัวเขาก็มีเหรียญบาทตราครุฑเช่นกันนะครับ

แต่ละคนมักจะพกติดตัวเวลาเข้าไปเดินป่า
นายสมุยมีเหรียญบาทตราครุฑมาสามสิบกว่าปีแล้ว
มีความเชื่อว่าหากพกติดตัวจะรอดพ้นจากสัตว์และอันตรายในป่า
แต่ย้ำว่าเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
งูพวกอะไรเนี่ยได้ดีครับ แล้วมีความเชื่อตรงนี้ยังไงบ้างคะ เป็นความเชื่อเนาะ เหมือนมันเป็นสิ่งยึด เหนี่ยวในใจ
นะ ถ้าเราก็มาเข้าป่าเราเราก็อุ่นใจ ในเมื่อพี่มีความเชื่อเรื่องนี้ค่ะ มีเหตุการณ์ไหมที่แบบว่ามันพิสูจน์ให้เราเห็นว่าเหรียญเนี้ยสามารถคุ้มครองเราได้ แล้วก็ป้องกันสัตว์ร้ายได้
เวลาเราเดินผ่านก็ไปเจองูแต่เขาก็ไม่ทำร้ายเรานะ

ครับ ตรงนี้แหละที่สำคัญมากที่สุด
กัน ตาคุดมันก็มันมีอำนาจในตัวของมันเองพญาคุด
นี่ค่ะก็เป็นความเชื่อที่เชื่อว่าพกติดตัวแล้วก็จะปลอดภัยจากสัตว์ต่างเวลาเข้าป่า
ทีนี้ก็มาไล่เรียงดูเบาะแสของนายธนทัศน์นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกชูสิทธิ์หล่อแสงผู้กำกับการตำรวจภูธรหมูศรีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
ในวิวัฒน์ขุนฤทธิ์เจ้าพนักงานป่าไม้อาวุโสก็ช่วยกันสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
จากคุณแม่ของนายธนทัศน์แล้วก็สอบถามข้อมูลจากเจ้าหน้าที่อุทยาน
คือได้ข้อมูลว่าพบนายธนทัศน์ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
นายธนทัศน์มาขอติดรถเจ้าหน้าที่มาที่อุทยาน
แล้วก็ขอซื้อน้ำเปล่าแล้วก็ถามทางไปผาเดียวได้

เป็นคนสูงนะครับแล้วก็จะมีรอยสักที่ใบหน้านะครับ

มีความเชื่อมั่นในตนเองนะครับว่าเขาเนี่ยจะปลอดภัย
เพราะว่าเขามีเหรียญนะครับ เหรียญพระเจ้าแผ่นดินนะครับ
ปีเหรียญบาทเหรียญตาครุฑปีหนึ่งเจ็ดนะครับ
ซึ่งมีความเชื่อมั่นในตัวเองว่า พญาครุฑจะคุ้มครองเขา
พื้นที่มันกว้างใหญ่นะครับก็ฝากให้พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยว
ถ้าเจอน้องทัศน์นะครับก็ขอแจ้งบ่อแสมายังที่คุณแม่
ทางเจ้าที่ตำรวจหรือทางเจ้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ก็เราได้จัดชุดลาดตระเวนนะครับทุกวัน
ตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณ หกเจ็ด วันแล้วนะครับ
ก็ยังไม่พบ ร่องรอยของ น้องทัศน์ที่หายไปนะครับ
จะต้องเปลี่ยนวิธีการไปเรื่อยนะฮะ
โดยเฉพาะที่ว่าผมคิดว่าจะเน้นในเรื่องของจุดบริการนะครับ
แล้วก็จุดที่ว่าคาดว่าบางจุดคือ นักท่องเที่ยวไม่ได้เข้าไป
แต่ว่าเราก็จะดำเนินการสืบเสาะแล้วก็ค้นหาจุดที่บริเวณ
คิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะครับ
วันนี้เจ้าหน้าที่อุทยานแบ่งพื้นที่ออกเป็น สี่ ตารางกิโลเมตร
โดยมีถนนขั้นกลางแล้วก็จัดเจ้าหน้าที่หน่วยลาดตระเวนชุดเฉพาะกิจ

แต่ละทีมจะรับผิดชอบตระเวนค้นหานายธนทัศน์ในขอบเขตทีมละหนึ่งตารางกิโลเมตร
ซึ่งหมายถึงเนื้อที่หกร้อยยี่สิบห้าไร่
ลักษณะการเดินจะเป็นการเดินขึ้นลงเป็นฟันปลานะคะ

ลักษณะการค้นหาแบบนี้ต้องใช้ระยะเวลาในการเดินลาดตระเวนไม่น้อยกว่า สองถึงสาม วันต่อ หนึ่ง ตารางกิโลเมตร

นอกจากนี้ค่ะนายสุรกิจเปล่งสงวนเจ้าหน้าที่จากสมาคมตอบโต้ภัยพิบัติประเทศไทย
ก็นำโดรนนะคะสองลำ
ขึ้นสำรวจพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
บริเวณตามลำทานพิกัดน้ำตกผากล้วยไม้จนทะลุถึงน้ำตกเหวสุวัต
แล้วก็ที่บริเวณสองฝั่งน้ำด้วยเพื่อค้นหานายธนทัศน์
ก็คือจะค้นหาบนเนื้อที่สี่ตารางกิโลเมตรเหมือนกันนะคะ
เบื้องต้นณตอนนี้ยังไม่พบร่องรอยอะไร
แต่พบว่าสภาพป่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่คือเป็นป่ารก สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยมี ระยะการบินของ
สำนักบริหารที่หนึ่งปราจีนบุรีบอกว่า
จากการใช้กล้องของทางอุทยานที่มีคุณภาพสูง
สามารถตรวจจับสิ่งมีชีวิตได้แม้แต่อยู่ใต้ร่มไม้

เขาก็ทำการสแกนแบบเต็มพื้นที่เลยคุณผู้ชม
รวมถึงจุดที่ทางอุทยานไม่ได้เปิดให้บริการด้วย
โป่งทุ่งย่าที่เป็นอาหารสัตว์ก็สแกนสแกนต่อเนื่องเลย
รวมแล้วเนื้อที่ประมาณกว่า ห้าพัน ไร่
ทำแบบนี้อยู่เนี่ยนะคะจนถึงณวันนี้เนี่ย
ก็ยังไม่มีเบาะแสเลยคุณภาคภูมิ

ทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่บอกว่าก็จะเดินหน้าค้นหาต่อไป
ถ้าวันนี้ยังไม่เจอ พรุ่งนี้ก็จะสแกนสองข้างทางไปเรื่อย
ถ้าพ้นจากช่วงนี้ไปอีกหลายวันแล้วยังไม่เจอ
ก็จะยังไม่ละทิ้งปฏิบัติการในการค้นหานะคะ
ก็จะช่วยค้นหากันอย่างต่อเนื่อง
เข้ามาตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะ
ที่คุณแม่บอกขอเงินห้าล้านบาทแล้วแม่บอกโอ้โห ไม่ให้ฮะ แล้วก็เข้ามาตรงนี้นะครับ นายคันชิตศรีนพวรรณหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่บอกว่าตั้งแต่ทราบเรื่องได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพื้นที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติ
ลานกลางเต็นท์แล้วก็จัดกำลังเจ้าหน้าที่โรยตัวตรวจสอบที่หน้าผาเดียวดาย พร้อมกับทำกำลังภาคพื้นดินด้วยนะฮะที่ ให้เดินไปดูนะครับ

ขณะที่วันนี้ได้ทำการค้นหาอย่างต่อเนื่อง
ว่าพื้นที่สงสัยได้ทำการหาหมดแล้ว

อย่างเช่นพื้นที่ด้านล่างบริเวณน้ำตกเหวนรก
สำหรับกรณีนี้ไม่ใช่กรณีบุคคลศูนย์หายกรณีแรกนะครับ
แต่เป็นกรณีที่มีบุคคลที่มีความต้องการที่จะเข้าไปในป่า
เพื่อทดสอบอำนาจลี้ลับบางอย่างในความรู้สึกของเขา
จึงมีความแตกต่างจากเหตุการณ์บุคคลที่ทางอุทยานเคยประสบในอดีต
ว่าไม่สามารถออกมาจากพื้นที่มาได้
แต่บุคคลนี้รู้ทุกอย่างแล้วก็พยายามที่จะเดินเข้าไป
ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่ไม่รู้พิกัดหรือว่าตำแหน่งอะไรเลย
ว่านายธนทัศน์จะเดินไปจุดไหนหรือว่าบริเวณไหน
ซึ่งก็จะค้นหาต่อไปไม่ใช่ว่าจะหยุด
ปกติคนหายจะรู้พิกัด เขาก็อาจจะหยุดนิ่งอยู่กับที่หรือพยายามหาทางออก
แต่เพราะเอิญน้องธนทัศน์เนี่ย เขาต้องการจะไปเพื่อพิสูจน์สิ่งของที่เขามีไง
เขาก็อาจจะไปของเขาเรื่อย เดินเข้าไปเรื่อย

นายธนทัศน์ตอนนี้เข้ามาในพื้นที่โดยไม่ได้รับไม่ได้นำรถส่วนตัวเข้ามานะครับ
ไม่มีโทรศัพท์ที่จะสื่อสารทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถระบุได้ว่า
นายธนทัศน์เข้าหรือออกจากพื้นที่อุทยานเมื่อไหร่
วันนี้ก็ขอความร่วมมือจากนักท่องเที่ยวจากไกด์จากจิตอาสาว่าใครถ้าพบเห็น
ก็ขอให้บอกกับทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับหรือแม้แต่บุคคลข้างนอก
เพื่อคนนอกอุทยานจะอ๋อเห็นแล้วเขาออกมาแล้วจะได้ไม่ต้องไปหากันต่อข้างใน
ตรงนี้ก็ประกาศแจ้งไปหมดแล้วนะครับแม่ของนายธนทัศน์บอกว่า
ตอนนี้ก็ มีเงินติดตัวไปหนึ่งหมื่นนะสำหรับนายธนทัศน์นะครับ
ก็ไม่รู้ว่าจะไปเข้าพักที่ไหนหรือไม่หรือว่าถ้าเข้าไปในป่าจะไปเจอสัตว์ป่าอะไรยังไงหรือเปล่า
ตรงนี้เขาก็กังวล แต่ทางเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าเขาออกลาดตระเวนทุกวันอยู่แล้ว
ตามปกติก็จะออกลาดตระเวนต่อเนื่องแหละก็ช่วยกันค้นหานายธนทัศน์นะคะ อืม ครับ